มีเด็กหญิงคนหนึ่งอายุสิบขวบเนี่ยเพื่อนบ้านเขาเห็นแล้วเขาบอกโอ้โหสงสารเหลือเกิน
ก็เลยอัดคลิปไปขอความช่วยเหลือผ่านเพจดังอย่างเพจเฟซบุ๊กอีซ้อขยี้ข่าว

แม่เสียชีวิตไปแล้วอยู่กับป้า ถูกป้าตีทำร้ายหลายอย่างให้กินข้าวบูด
เด็กถึงขั้นแบบหนีออกจากบ้านอยากจะฆ่าตัวตายก็มี
เอาไปดูนะฮะคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

บุ๊กอีซ้อขยี้ข่าวนะฮะเพจดังเพจ

เก็บกฎเหมือนกับต้องพูดหรือไม่พูดดีกลัว
นี่ฮะบ้านของน้องขวัญที่อยู่กับป้าเนี่ย
อยู่ที่ลำลูกกาคลองสี่ปฐุมธานีนะครับ

หลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไป

แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ของทางมูลนิธิปวีนาหงษกุล

ไปเลยครับนี่พมปฐุมธานีด้วยไปเรียกที่หน้าบ้านเลย
เรียกหาป้าของเด็ก ชื่อนางมิ นางมิคาย
เป็นชาวเมียนมานั่นเห็น น้องขวัญไหมฮะ
เรียกอยู่ตั้งนานคือก่อนที่จะพาหลานออกมาเนี่ย
ทีแรกเจ้าหน้าที่เรียกเนี่ยเขาตะโกนออกมาบอก
หลานไม่อยู่ หลานไปหัดใหญ่ก็มี อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอืม
สุดท้ายเค้นไปเค้นมาเห็นเจ้าหน้าที่บอกต้องบอกว่าแบบ
ถ้าเกิดไม่ออกมาไม่มาคุยกันเนี่ยเดี๋ยวจะผลักดันกลับประเทศเลยนะ
ถึงยอมออกมาแล้วเอาหลานออกมาด้วยเอาลองฟังดูตรงนี้นะ
หาดใหญ่จ้ะ ไปหาดใหญ่
ไปอยู่กับหน้าเขา ไปตั้งแต่เมื่อไหร่คะ เขาไปเมื่อวานเลยจ้ะ เมื่อวานกี่
เมื่อวานกี่โมงประมาณ ห้าโมงเย็นๆนะจ๊ะ อยู่บ้านใช่ไหม รู้
อยู่ข้างใน จ้ะไม่น้องก็ไม่อยู่ เอาไปไปเอาออกมา

แต่ที่จูงออกมารู้สึกจะเป็นลูกเขาเพราะว่าน้องขวัญเนี่ยคุณแม่เสียชีวิต
ก็เลยต้องอยู่กับป้าป้าเขาก็มีเนี่ยฮะมีลูกอะไรเขาอยู่เหมือนกันเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยบอกเอาให้ดีนะตกลงน้องขวัญเนี่ย
หลานของของนางมิคายเนี่ยอยู่ในบ้านหรือเปล่า
กดดันไปกดดันมาเนี่ยถึงยอมสารภาพว่าอยู่
แล้วก็ยอมรับว่าลงมือทำร้ายหลานจริงนะใช้มือตีใช้เล็บจิก
แผลที่แขนซ้ายล่าสุดที่หลานหนีไปหาเพื่อนบ้านเนี่ย
ก็ใช้มีดตีนะฮะใช้มีดตีนะเอาด้านข้างอะ
ด้านสันมีดอะตีด้านข้างเนี่ยตีแต่มันพลาดไปโดนด้านที่มีคมด้วย
มันก็เลยเป็นแผลถามว่าเอาแล้วเหตุผลอะไรอะ
ทำไมต้องไปทำหลานขนาดนี้ เธออ้างว่าเธอกลัวหลานใจแตก

ป้าบอกตีหลานเนี่ยเพราะกลัวหลานใจแตกไม่อยากให้ออกนอกบ้าน

ดูสิ ทั้งแผลเก่าแผลใหม่ไม่รู้อันไหนใหม่อันไหนเก่า
นี่เป็นแผลเป็นปูนออกมาขนาดนี้เลย
ท่านผู้ชมฮะนางมิคายเนี่ยบอก กลัวหลานออกนอกบ้านไปเดี๋ยวใจแตกตั้งท้อง
หรือว่าเดี๋ยวไปขโมยของเพื่อนบ้านเนี่ยฮะเหตุผลต่างนานา
พอเจ้าหน้าที่ถามเด็กคือตอนที่ตำรวจอยู่ด้วยเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยที่หน้าบ้านตรงนี้นะ
แล้วป้าเขายังยืนอยู่ด้วยเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ถามน้องขวัญ
บอกน้องทำไมถึงถูกตีแบบนั้นแบบนี้คือเหมือนกับเด็กเขากลัวป้า
เด็กบอกอ๋อหนูดื้อเอง หนูดื้อกับแม่เขาเรียกป้าว่าแม่
เพราะว่าป้าเลี้ยงอยู่เพราะว่าแม่เสียชีวิตไปแล้ว เด็กคงจะกลัวฮะ
ถามปุ๊บมีคายแทรกบ้างอะไรอย่างนี้ แทรกบ้างบอกตรงนั้นทำแบบนั้นตรงนั้นทำแบบนี้คือ
ไม่ให้เด็กพูดเลย เออนี่นี่เห็นไหม จับปากเด็กด้วยอะ
เนี่ย ตีหน้าลูกเลย ไม่ไม่หนูไม่ได้ตีหนูเอาปากเขาไปยิบ หนูเอาปากเขาไปยิบกับมือ
นี่มันหนูหนูทำมันอะมันไปทำมือหนูเงี้ยแล้วก็เลยโดนลิฟต์โดนลิฟต์หนูอะเออเนี่ยโดนลิฟต์หนูอะ หนูก็ไปทำก็ ดื้อมาก
สุดยอดละทำก็ดีถ้าก็ดีก็หนูจะทำ
ก็เหรอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้น้องไปคุยกับ คุยนี่ก็ได้คุยนี่ก็ได้ เอานะเดี๋ยวว่า เดี๋ยวคุยเจ้าหน้าที่กันนะลูก ไม่ได้ อ่า
ท่านผู้ชมแสดงความคิดเห็นมาเยอะเหลือเกิน
ป้าของน้องขวัญชื่อมิคายนะฮะ

ท่านผู้ชมฮะสุดท้ายเนี่ย
เจ้าหน้าที่เริ่มเห็นว่าน้องขวัญดูมีอาการแบบดูหวาดกลัวแล้วก็ไม่กล้าพูดความจริง
ตอนที่อยู่กับป้าก็เลยแยกออกมาแล้วทางพมเนี่ยนะฮะเจ้าหน้าที่พมก็ มาคุย
เด็กก็เริ่ม ผ่อนคลายคลายความกดดัน แล้วก็เล่าความจริงให้กับเจ้าหน้าที่ฟัง
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยป้าบังคับให้อยู่แต่ในบ้าน ต้องทำงานบ้านทุกอย่างนะ
ถ้าเกิดตรงไหนไม่ได้ทำหรือทำไม่เสร็จก็โดนตี
หรือไม่ก็ใช้ เล็บเนี่ยหยิกเข้าที่หน้าใช้ไม้ตีใช้มีดตีก็มี
นี่ฮะล่าสุดเนี่ยต้องเมื่อวานเนี่ยกลางดึกต้องหนีไปหาเพื่อนบ้าน

เอาเล็บไปขวนไปจิกริมฝีปากอะคุณเขียนมาสอน ค่ะ

แปลกมากเมื่อกี้ก็เห็นชอบจับปากน้อง
คือเจ้าหน้าที่ก็เลยถามน้องขวัญว่าเออแล้วจะเอายังไงดี
ขวัญยังอยากอยู่กับป้าไหมลูก

เห็นไหมคือจะไปอย่างนี้ค่ะ
แล้วน้องก็บอกอ๋อหนูดื้อกับแม่เอง

น้องถึงยอมยอมรับแล้วก็เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เจ้าหน้าที่ถามเอาแล้วน้องขวัญยังอยากอยู่กับป้าไหมลูก
น้องสายหน้าเลยนะฮะ ค่ะ ยังอยากอยู่กับป้าไหม ไม่อยากอยู่ ตีทุกวันไหมโดนตีทุกวันไหม ป้าเขาใช้งานให้ทำงานบ้าน

ไปตรวจร่างกายตามขั้นตอนนะฮะ ค่ะ
เพื่อจะดูว่ามีบาดแผลแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ
เบื้องต้น นี่โอ้โห นี่ล่าสุดนะ ค่ะ
รอยเล็บจิกที่ปากนะ โอ้โห รอยแผลที่เป็นแผลเป็นที่ต้นแขนซ้าย
ต้นแขนซ้ายนี่ นี่แผลเป็นแล้วนะ ค่ะมันปูดนูนเป็นแผลเป็นนูนแล้วอะค่ะพี่อุ๋ย
เพราะไม่ได้พาไปรักษาไง ที่นางมิคายเขาบอกอะ
บอกใช้ด้านข้างใช้สันมีดตีหลาน แต่บางทีก็พลาดคมมีดไปโดน
ดูสิ แผลมีดบาดมันต้องเย็บนะคุณเขียนมาสอน
พอไม่เย็บมันก็อย่างนี้ไงใช่ไหมมันก็ปูดปูนเป็นเนื้อขึ้นมาอย่างนี้
นี่ฮะ สุดท้ายตำรวจก็เลยคุมตัว ป้าของเด็กไปที่สพคูคตนะฮะ
นี่ นักข่าวเจอก็ พยายามสอบถามหน่อย
เขายอมรับนะว่าทำหลานจริงอ้างว่าหลานดื้อต้องสั่งสอน

แล้วป้าเองก็เครียดมาจากการทำงาน
เด็กก็ไม่ฟังอะเหนื่อย นี่แหละเราก็เลยโมโหก็เลย ไปสั่งสอนลูกอะเออ ลานลาน ลานจ้ะ ไม่ไม่รุนแรงเลยแต่ว่าพี่เอาไปเจ็บตาเขาอะนั่นแหละเออ เอาไปโดนนะจ๊ะแต่ต้องทำ แรงค่ะ ทำรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ ค่ะ แล้วที่บอกให้กินข้าวบูดอะไรแกบูดจริงไหมคะ โอ้ยก็พูดไปอย่างนั้นแหละ เออไปให้ก็กิน
บอกที่ว่าไปจิกตาเขาอะไรเขาไปตีเขาบอกไม่รุนแรง
บางทีเครียดกลับมาจากทำงานแล้วมันเครียด

นั่นไงเพราะที่เหลือน่ะคือลูกตัวเอง
อันนี้คือหลานไงลูกของของน้องสาวที่ตายไปแล้ว
สอบสวนนะครับ พบว่าน้องขวัญอยู่กับป้าตั้งแต่อายุสองขวบตอนนี้สิบขวบนะ
เนื่องจากแม่ซึ่งคือน้องสาวของนางมิคายเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วตอนน้องขวัญสองขวบ
ก็ นางมิคายก็เลี้ยงน้องขวัญเนี่ยที่เป็นหลานเนี่ยรวมกับลูกนะ นางมิคายมีลูกสี่คน
น้องขวัญบอกว่าที่ถูกทำร้ายหนักเนี่ยคือช่วงสองปีหลัง คือตั้งแต่เด็กแปดขวบ
ซึ่งล่าสุดอาการของเด็กยังอยู่ในอาการหวาดกลัวหวาดภาวะและไม่ไปและไม่อยากกลับไปอยู่กับป้า
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะให้ทางพมของปฐุมธานี รับเด็กไปดูแลต่อไป
ส่วนป้าของเด็กตอนนี้ถูกแจ้งสามข้อหานะครับคือทำร้ายร่างกายนะเรื่องของความรุนแรงในครอบครัวด้วย
เรื่องความผิดเกี่ยวกับพรบคุ้มครองเด็กด้วย เดี๋ยวจะให้เด็กเนี่ยไปอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ก่อน ค่ะ
ส่วนป้าเด็กก็ต้องถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดี หลังจาก เด็กอาการดีขึ้นก็ต้องไปดูว่า เด็กจะอยู่ยังไงต่อใช่ไหม อืมซึ่งเรื่องนี้อืม ค่ะ
ใช่แต่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาชื่นชมเพื่อนบ้านนะพี่อุ๋ยที่แบบรู้เรื่องแล้วไม่ปล่อยผ่าน
ที่ตามเรื่องต่อให้จนช่วยน้องได้อะ แล้วอัดคลิปเป็นหลักฐานเลยนะว่าเด็กบาดเจ็บมาแบบนี้แบบนี้จริง ไม่อย่างนั้นแย่เลยนะ ค่ะ